คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่ขอนแก่นก็เป็นเหตุสลดนะคะ
แต่เป็นเรื่องของความเมา เสพยาเมาเหล้า
ติดเหล้าอย่างหนักค่ะติดยาเสพติดอย่างหนักค่ะลูกชายบ้านนี้
ขอเงินพ่อแล้วพ่อไม่ให้ทะเลาะกับพ่อ

ทำลายสิ่งของในบ้านด้วยนะคะ

คว้าปืนยิงใส่ลูกชายเสียชีวิตที่ประตูหน้าบ้าน
แล้วพ่อก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ตรงนั้นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หนองผือ
ที่อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
หน้าประตูบ้านเลยค่ะพบศพลูกชาย

หงายจมกองเลือดใส่กางเกงขาสั้นสีดำ

กระสุนเข้ากลางศีรษะเลยนะคะ
แล้วก็มีกลางอกมันมีอีกแผลหนึ่ง
บนพื้นมีชิ้นส่วนเก้าอี้พลาสติกแตกระจายอยู่หลายตัวค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือคุณพ่อเป็นพ่อแท้นะคะ
พ่อของผู้เสียชีวิตนายสุธีอายุห้าสิบ
ก็รอมอบตัวพร้อมปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจสภ.อุบลรัฐก็ไปตรวจสอบนะคะ

จากการสอบประคำเบื้องต้นเนี่ยค่ะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุตัวลูกชายขอเงินพ่อ

โมโหค่ะพ่อก็เอาปืนเป็นปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์
ยิงใส่ลูกชายหนึ่งนัดจนลูกชายเสียชีวิตคาที่
ด้วยความที่ลูกชายพฤติกรรมไม่ดีเลย
ติดเหล้า ติดยาเสพติด ติดแบบหนักมากอะค่ะ
แล้วพอขอเงินพ่อพ่อไม่ให้โวยวายทะเลาะกัน
แล้วก็ทำลายข้าวของพ่อเลยตัดสินใจยิงลูก
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปเจอกับนายทองอินอายุเจ็ดสิบเป็นพ่อของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งก็คือเป็นปู่ของผู้เสียชีวิต

ก่อนเกิดเหตุตัวนายพรชัยก็คือตัวลูกชายเนี่ยนะคะ
อยู่ในอาการเมาเดินมาที่บ้านเอาเก้าอี้ทุบทำลายประตูรั้วหน้าบ้าน
ตะโกนเรียกพ่อแม่ให้ออกมา นายทองอินผู้เป็นปู่
แอบดูผ่านกระจกหน้าต่าง แล้วก็บอกนายพรชัยที่มีศักดิ์เป็นหลานว่า
พ่อแม่เขานอนแล้วเขาอยู่บนบ้าน
แต่นายพรชัยไม่ยอมกลับตะโกนข่มขู่อารวาสโวยวาย
เลื่อนประตูรั้วทำลายข้าวของทำลายพัดลมเก้าอี้ถีบประตูบ้าน
เดินวนรอบบ้าน เห็นอะไรทุบเห็นอะไรถีบทำลายไปหมดทุกอย่าง
จนนายสุธีพ่อของผู้ก่อเหตุ
ตัดสินใจหยิบปืนลูกซองยาวยิงใส่ลูกชายนัดหนึ่ง
ลูกชายตายเลยค่ะตายอยู่หน้าบ้านค่ะ
บ่ได้วางแผนว่าสิ ฆ่ามันจะเคลียร์ดอก
มันเป็นหายมันเหลือทนนะมันหลายเจียหลายที่แล้ว
ก็คือพฤติกรรมเพิ่นก็เป็นจั่งซี้มาตลอด เราก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
จักสิเฮ็ดจั่งใดก็บ่มีดอกผู้ว่าสิเลี้ยงลูกไว้ตะขา
คันเข้าบ่ขามันมันก็สิขาเฮาอะนะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
ร้านค้าในชุมชน ภาพนี้ค่ะ
ก่อนที่นายพรชัยจะถูกพ่อยิงนะคะ

หลังจากที่ตัวเองขี่รถล้มบาดเจ็บที่ศีรษะ
ก็มีคนไปบอกแม่ว่าไปดูลูกหน่อย
ลูกรถล้มที่ศีรษะเป็นแผล
ก็แม่ขี่จักรยานยนต์สวนทางกับลูก
ก็ตะโกนเหมือนลูกก็ตะโกนด่าแม่ด้วยอะ
จนชาวบ้านก็หันไปดูกัน
อุตส่าห์ขี่รถออกไปดู
เพราะรู้ว่าลูกชายขี่รถล้มบาดเจ็บ

แต่พอขี่สวนกันอ้าวหันมาด่าแม่เฉย

เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
บอกว่าตัวผู้ตายขอเงินพ่อตั้งแต่กลางวัน
จริงแล้วพ่อก็ให้ค่ะให้ไปร้อยหนึ่ง
แต่พอตกเย็นไปขี่รถจักรยานยนต์ล้ม

บอกว่าทำไมไม่มีใครสนใจเขาเลย
พ่อกับแม่ไปหลบที่บ้านยาย
ตัวลูกชายเดินมาหามาโวยวายโวยวาย

ตัวลูกชายบ้านนี้ติดยาเสพติดมานานแล้ว

ทุกครั้งที่อารวาสพ่อแม่ก็เลี่ยงพ่อแม่ก็หลบก็หนี
ครั้งนี้พ่อคงไม่ไหวทนไม่ไหวจริง

ชาวบ้านอีกคนก็บอกว่าห้าโมงเย็น
ตัวลูกชายบ้านนี้ก็จอดรถอยู่หน้าบ้าน
ตอนนั้นเนี่ยตัวลูกชายบ้านนี้เขาก็มีแผล
มีแผลที่หน้าผากก็คงเป็นแผลรถล้มละมั้ง
ก็โวยวายไม่พอใจคนในบ้านไม่ยอมไปโรงพยาบาลด้วยนะ
เพราะว่าจะมีจะมีแบบแผลแผลเวอะวะ

ชีพเขาก็มาว่าจะทำแผลนะครับทำแผลให้เพราะว่าแผลรถล้มมา
ก็บอกว่าแม่ไปแม่ไปหาหมอแม่อะไรแม่นั่นอะไรนี่
เขาเอะอะโวยวายจะไม่ไป ด่าคนนู้นคนนี้
คือจริงแล้วเราได้เจอกับแม่ของนายพรชัยด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุตั้งแต่ต้นแล้วก็ถูกคุณพ่อยิงตาย

แม่คุยกับเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมจังหวัด
แม่ก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะคนก่อเหตุก็สามี คนตายก็ลูกชายแท้
แม่ก็ไม่สบายใจที่จะพูดอะไร
ส่วนคุณย่า คุณย่าของพ่อผู้เสียชีวิต
ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ทั้งพ่อ แม่ ของหลาน ชาย แม่ เป็นญาติของ

คือถ้าไม่เกิดเรื่องแบบนี้

มันต้องมีใครโดนอะไรแน่เลย

หลานชายคนนี้มันขู่จะฆ่ายกครัวจะฆ่าทั้งบ้านนะ

ญาติก็ยังไม่ได้ประสานขอรับศพนะคะ
เพราะว่าอยู่ระหว่างการผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลขอนแก่น
คือถ้ารับศพแล้วก็จะมีการสวดพระพิธรรมคืนนึง

ส่วนพ่อตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาล่ะค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองปืน
และพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

แต่มีข้าราชการมีผู้ใหญ่บ้าน
มาดำเนินเรื่องในการขอประกันตัวพ่อเรียบร้อยนะคะ ครับ